ส่วนความคืบหน้าในคดีของหญิงไก่
ที่สังคมให้ความสนใจกันเป็นอย่างมากนะครับ
วันนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคม

ก็ได้มีการสั่งการให้เร่งตรวจสอบ

เยาวชนอายุ สิบเก้า ปีแล้วก็ครอบครัว
หลังจากที่ถูกนายจ้างก็คือหญิงไก่
ดำเนินคดีในข้อหารักทรัพย์กว่า สิบ ล้านบาท
ขณะที่รองผู้บังคับการปราบปรามขอเวลา สอง สัปดาห์นะครับ

หลังจากที่นายสงการอัจฉริยทรัพย์ประธานเครือข่าย
ต้านบ่อนทำลายชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
ได้พานางสาววนิชยาบุญสุนเห็ง
หรือว่าน้องมีนบุตรสาวของผู้ต้องขังในเรือนจำพิเศษ
กรุงเทพมหานครซึ่งถูกหญิงไก่อดีตนายจ้าง
แจ้งความดำเนินคดีในข้อหารักทรัพย์มูลค่ากว่า สาม ล้านบาท
เข้าร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปราม
เพื่อแจ้งความดำเนินคดีกับหญิงไก่

ลั่นแกล้งให้ผู้อื่นได้รับโทษทางอาญา
และความผิดอื่นที่เกี่ยวข้องเมื่อวานนี้

รองผู้บังคับการปราบปรามระบุนะครับว่า
จากการตรวจสอบสำนวนพบว่ามีมูลเหตุที่เชื่อได้ว่าหญิงไก่กระทำผิดในรูปแบบเดิมซ้ำๆ
โดยขอเวลารวบรวมหลักฐานและพยานเพิ่มเติม
คาดว่าจะใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์
วันนี้เรามอบหมายพนักงานสอบสวน ของกองปราบ
ไปสอบปากคำคุณสุกัญญาสิริม่วงที่เรือนจำเพื่อให้ได้ข้อเท็จจริง
เพราะว่าเขาเป็นผู้ประสบเหตุโดยตรง
เราจะข้อเท็จจริงนั้นมานะครับแล้วเราก็จะไป ขอ

ในเรื่องของของที่เขามาแจ้งความ
เราเราเองเราคงจะไปบอกใครผิดใครถูกไม่ได้
เราต้องก็ต้องไปรวบรวมพยานหลักฐานก่อนนะครับเรา
แต่มันมีสิ่งบ่งชี้ว่าทั้งหมดอาจจะได้ไม่ไม่ได้รับความเป็นธรรมในเรื่องนี้
ขณะที่พลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ก็ได้มอบหมายให้กรมกิจการเด็กและเยาวชนตรวจสอบข้อเท็จจริง
และดำเนินการช่วยเหลือเยียวยาสภาพจิตใจของนางสาวประภาวันใจกล้าหรือว่าน้องก้อยและครอบครัว
ที่ถูกนายจ้างดำเนินคดีในข้อหารักทรัพย์กว่า สิบ ล้านบาทอย่างเร่งด่วนครับ